คุณผู้ชมค่ะนาทีนี้บอกเลยว่าวงการละครไทยนี่นะ
ประมาทละครเย็นไม่ได้ละครเย็นคือละครก่อนข่าวถูกไหม
แต่บอกเลยว่าโอ้โหไอ้ละครหลังข่าวที่แบบดึงดาราแม่เหล็กตัวแม่มานี่นะ
บางเรื่องนะสู้ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะไม่ธรรมดาจริงค่ะ
กันด้วยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปส่องกันหน่อย
นางเอกละครเย็นที่เราจะต้องมอบมง
ให้เป็นเจ้าแม่เรตติ้งครองใจแฟนมีใครกันบ้าง
ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันเลยค่ะ
กับนางเอกเลือดใหม่สาวน้อยหน้าหวาน

แจ้งเกิดจากการเป็นนางเอกละครพื้นบ้านเข้าวงการปีนี้เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
มีผลงานผ่านตาให้แฟนได้ติดตามกันมาแล้วถึงสิบสี่เรื่อง
และต้องบอกว่าน้องชิงคือนางเอกเจนใหม่ของช่องที่น่าจับตาอยู่ไม่น้อย
โดยเฉพาะการรับบทนางเอกที่หลากหลายในละครเย็น
โดยประเดิมบทนางเอกเรื่องแรกคือเศรษฐีตีนเปล่าก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงกวาดเรตติ้งไปแบบถล่มทลาย
จากนั้นน้องชิงชิงก็ครองพื้นที่นางเอกละครเย็นมีผลงานออกมาต่อเนื่อง
ทั้งทันตะวันสีเพลิง จันกระจ่างที่กลางทุ่ง ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำเรตติ้งสูงลิบแทบทั้งสิ้น
และตอนนี้น้องชิงชิงกำลังถ่ายทำละครเรื่องใหม่นั่นก็คือคุ้งเสน่หา
ถูกผู้จัดเรียกใช้งานบ่อยขนาดนี้ไม่ให้เรียกว่าเป็นนางเอกลูกรักได้ยังไง
ก็เล่นเรื่องไหนปังเรื่องนั้นจริงค่ะ
เช่นเดียวกับนางเอกดีกรีนางงามแน็ตอนิพรที่ตัดสินใจโผล่เข้าสู่วงการละคร
เป็นนักแสดงแบบเต็มตัวแม้จะได้ชิมลางเป็นนางเอกละครหลังข่าว
แต่บทบาทที่ทำให้แน็ตกลายเป็นเจ้าแม่เรตติ้งละครเย็น
ก็เห็นจะหนีไม่พ้นละครสนุกสนานอารมณ์ดีเจาะตลาดชาวบ้าน
ทั้งรักสิบล้อรอสิบโมงและผลงานล่าสุดที่กลายเป็นละครเย็นยืนหนึ่ง
อย่างโนราสะออนที่หวนมาแท็กทีมกับพระเอกคู่บุญอย่างตุมตามยุทธนา
ก็พากันปังยืนหนึ่งครองใจแฟนละครไปเลยล่ะค่ะ
ปั๊บดังชั่วพริบตาต้องยกให้กับเธอคนนี้
แจ๊กกี้ชาคลีนหรือแจ๊กกี้แม่น้องบอง
อยู่วงการมาแล้วทั้งบทดีบทร้ายบทบู๊บทตลกอย่างไม่เปรี้ยง
พอคุยกับตุ๊กตากระบองเพชรเท่านั้นแหละค่ะเปรี้ยงขึ้นมาเฉยเลย
กี้ขึ้นธรรมเนียบดาราสาวสุดฮอตในโซเชียลไปเลย
และด้วยกระแสความปังนี้ส่งผลให้ต้นสังกัด
เอางานละครที่เธอเคยแสดงเป็นนางเอกอย่างนางฟ้าอสูร
ผลงานการเป็นผู้จัดเรื่องสุดท้ายของอาเปียกพิสารอัครเสนีมาลงจอ
และความสำเร็จของการเป็นนางเอกละครเย็นเรื่องนี้
ก็ทำให้แจ๊กกี้มีละครเย็นเรื่องใหม่จองตัวเจาะคิวต่อทันที
ลบภาพฉายานางเอกที่ถูกลืมไปโดยปริยายค่ะ
กี้คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนก็เริ่มมองอย่างผู้จัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เริ่มมองออกว่าช่วงเวลานั้น
ก็ด้วยความที่นางฟ้าอสูรเราเรตติ้งดีก็เลยส่งผลบุญให้เรา
นางเอกเรื่องต่อไป อย่าเพิ่งเป็นนางฟ้าลูก เป็นนางเอกเรื่องต่อไป